ไปดูเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยกันหน่อยดีกว่าค่ะ

กระจกมองข้างกระจกมองหลังถือว่าเป็นส่วนสำคัญ
ถ้าไม่มีเหมือนกับขับรถแล้วเราตาบอดเลยนะ
เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะใช้กระจกมองข้างมองหลังให้ปลอดภัย
นี่เห็นปรับกระจกรถแบบนี้นะคะ
แน่นอนว่าเรามาพร้อมกับเก็บความรู้เกี่ยวกับวิธีการปรับกระจกรถด้านข้าง

ปรับยังไงให้สามารถมองเห็นบริเวณด้านข้างแล้วก็ด้านหลังได้แบบสะดวกมากที่สุด
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราปรับให้ถูกวิธีแล้ว
ก็จะสามารถลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้อีกด้วยค่ะ
สำหรับการปรับกระจกมองข้าง
หลายคนอาจจะยังไม่ทราบถึงวิธีการปรับกระจกให้ถูกต้อง
ว่าควรจะปรับอย่างไรถึงจะเห็นรอบข้างรถเวลาขับให้ได้มากที่สุด
เริ่มต้นจากการปรับกระจกมองข้าง
ควรปรับให้กางออกตั้งฉากในระดับ เก้าสิบ องศา
โดยให้เห็นด้านข้างรถของเราน้อยที่สุด
และให้เห็นด้านข้างด้านหลังกว้างมากที่สุด
จะทำให้เราสามารถมองเห็นรถที่มาจากด้านหลังได้ไวกว่าเดิม
ในกรณีที่มีรถคันอื่นจะทำการแซง
รถของเราก็จะเห็นได้ชัดกว่าเดิมด้วยเช่นกัน
และในตอนที่เราขับรถตอนกลางคืน
การปรับกระจกมองข้างที่ถูกวิธี
จะช่วยลดแสงไฟสะท้อนที่จะเข้าตาของเราจากรถคันหลังอีกด้วย
การปรับกระจกมองข้างฝั่งผู้โดยสาร
ควรปรับเช่นเดียวกับกระจกฝั่งคนขับ
ซึ่งการปรับกระจกมองข้างทั้งสองด้าน
ต้องระมัดระวังไม่ให้เห็นตัวรถมากจนเกินไป
เพราะอาจจะทำให้เกิดจุดบอดในการมองเห็น
ซึ่งอาจจะส่งผลให้มองเห็นรถคันอื่นในระยะที่ช้ากว่าปกติ

ส่วนการปรับกระจกมองหลังควรปรับให้ได้มุมกว้างที่สุดทั้งซ้ายและขวา
และเวลาที่นั่งขับปกติต้องไม่เห็นศีรษะของเรา

ศีรษะของเราจะได้ไม่ไปบังรถคันอื่นที่มาจากด้านหลังค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีข้อแนะนำสำหรับรถที่กระจกข้างพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้า
ต้องระมัดระวังไม่ใช้มือพับเก็บหรือกางกระจกออกเด็ดขาด
เพราะจะทำให้ระบบกลไกชำรุด
และอาจจะต้องเสียค่าซ่อมบำรุงกระจกในราคาที่ค่อนข้างสูง
สุดท้ายนี้ควรตรวจสอบความสะอาดของกระจกก่อนออกเดินทางทุกครั้ง
ว่าไม่มีคราบสกปรกที่จะบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็น
เพียงเท่านี้ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยระหว่างการขับขี่ได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ